ต่อไปไม่ได้ต่างกันเลย
เพจเส้นได้จะเข้าไปดูแลคุณยายท่านนี้อายุเก้าสิบปีฮะที่ป่วยโควิดนะครับ
แล้วก็มีลูกสาวอยู่กับบ้านด้วยนอนอยู่ข้างกันนี่แหละ

คุณยายเนี่ยไม่รู้ซะด้วยซ้ำ
เจ้าหน้าที่เข้าไปปิดเครื่องออกซิเจนของลูกสาว

คือปิดเครื่องออกซิเจนไปก็นะครับจริงๆเธอเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
คลิปนี้หนึ่งในทีมงานเพจเส้นได้โพสต์ระบุว่า
ถ้าเดินไปปิดเครื่องคงไม่ต้องบอกนะว่าเกิดอะไรขึ้น
เสียใจจะส่งไปรักษาวันนี้แล้ว

รณีนี้นะครับกลุ่มอาสาเพจเส้นได้นะครับเข้าไปช่วยเหลือคุณยายอายุเก้าสิบปี
นอนอยู่ทางซ้ายนะ ท่านน่ะนอนนอนเฝ้านั่งเฝ้าลูกสาวอายุห้าสิบเจ็ด
ซึ่งป่วยเป็นโควิดสิบเก้านะฮะ
โดยลูกสาวเนี่ยนอนอยู่กับพื้นในบ้านนั่นแหละแล้วอาการไม่ค่อยดีแล้ว
คุณยายก็นั่งมองลูกสาวนอนมองลูกสาวไปทำอะไรไม่ได้
ทีมอาสากลุ่มเส้นได้เนี่ยเข้าไปนะฮะทำเครื่องออกซิเจนนะครับ
เข้าไปให้เพื่อต่อลมหายใจรวมทั้งวางแผนจะเข้าไปช่วยเหลือ
เป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยจะรับไปรักษาอยู่แล้วเชียว
แต่เมื่อเช้าวานนี้ครับคุณผู้ชมครับทีมงานได้รับแจ้งบอกว่า
ลูกสาวท่านนี้เสียชีวิตซะแล้วในบ้านพักและผลตรวจหาเชื้อของคุณยาย
ที่นอนอยู่ข้างกันเฝ้าศพลูกสาวไม่รู้ว่าตายเนี่ยเป็นบวกฮะ
ทางกลุ่มจึงประสานรถนะครับเพื่อจะนำตัวคุณยายไปรักษา
ที่โรงพยาบาลบุษราคำแต่ที่น่าหดหูใจผมเล่าไปแล้วคือ
คุณยายยังไม่รู้เลยว่าลูกสาวของท่านเสียชีวิตไปแล้ว
นี่คือตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามพายายออกจากบ้านครับ
คุณยายลุกขึ้นนั่งเอื้อมมือไปจับเท้าลูกสาว
พยายามถามเจ้าหน้าที่ว่าลูกยายเป็นอะไรลูกยายเป็นอะไร
เจ้าหน้าที่หน้าเลิกลักไม่รู้จะตอบว่ายังไง
ลูกยายหลับอยู่ลูกยายหลับอยู่แล้วนำตัวลูกส่งโรงพยาบาลไปรักษานะฮะ
คือทำแบบนั้นเพื่อไม่ให้คุณยายดูสะเทือนใจ
ระหว่างทางคุณผู้ชมเชื่อไหมชีวิตคนเป็นแม่
ถามเจ้าหน้าที่ไปตลอดทางเลย ลูกสาวเป็นไงอะ ลูกสาวยายเป็นยังไง
ห่วงลูกนะฮะ ใช่ฮะเป็นห่วงลูกไปตลอดทาง
ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณยายรู้ความจริงหรือยังแต่ผมขอให้คุณยายหายป่วยเร็ว
ใช่ครับ ก็มันเป็นสัจธรรมนะของความตายแต่การตายคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายต้องตายก่อน
ถ้าบ้านไหนลูกไปตายก่อนอันนี้ความเจ็บปวดทรมานมันจะเกิดขึ้นต่อเนื่องจริง
ใช่ นี่คือผลพวงสืบเนื่องจากเรื่องของสถานการณ์โควิดนะฮะมีทั้งตายทางตรงมีทั้งตายทางอ้อม